หัวร้อนบุกทุบรถฉุนบีบแตรไม่ให้ทาง

แล้วอันนี้นะไม่ใช่แค่ปีนเดียวนะ
มันมีการลดกระจกไป มีการไปด่า ด้วยนี่ไง นี่ไง
เออถึงจะชี้ให้ดูไง ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอฝั่งลุงไม่ไหว
ลุงไม่ไหวคลิปนี้หลายคนน่าจะเห็นแล้ว

เอาที่ล็อกพวงมาลัยอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมเห็นไหม

ใช่พอขวาจะเบี่ยงเข้ามาแล้วปีน
คือไม่ให้แล้วแล้วมันมีช็อตกดกระจกไปไปด่าด้วยไง

คงเตือนแฟนไม่อยากให้มีเรื่องแล้ว
จอดเลยนะจอดแล้วดูสิคือวิ่งมาจังหวะวิ่งมาเนี่ยเขายังปีน
ยังบีบแต่อยู่นะแล้วโอ้โห

ไม่ดีอันนี้ไม่ดีเลย

แล้วไอ้ที่ตอนแรกตกใจที่แรกเฮ้ยขวานหรือเปล่า
ไม่ใช่ขวานคุณผู้ชมอันนี้มันคือที่ล็อกพวงมาลัย
แล้วตอนฟาดปักมันติดคาอยู่กับกระจกรถแบบนี้เลยนะ
ครับนี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเย็นเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะ
แล้วฝั่งรถที่สีฟ้าคันนี้ค่ะชื่อว่าคุณปอนอายุยี่สิบเจ็ดปี
ก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นผมจะไปฟิลเจอร์
หลบจุดกลับรถไงเพราะว่าขวามันเป็นจุดกลับรถใช่ไหม
ผมโมโหเปิดกระจกตะโกนด่าไป
ผมตัดสินใจเลี้ยวตรงจุดกลับรถมาใช้เส้นทางเดิมไม่อยากมีปัญหาไง
แต่ไม่คิดว่าคู่กรณีจะจอดรอวิ่งมาหาแล้วก็มีพฤติกรรมอย่างที่เห็นค่ะ
คุณปอเนี่ย ยอมรับนะผมก็ผิดอย่างที่พี่เบิร์ตบอกอะว่า
มันก็ทั้งสองฝ่ายไหม เอาพี่ปอนพี่ปอนเป็นคนดังคนติดตามมากกว่าผมอีก
แต่ว่าอย่าโกรธผมนะคือพี่ปอนเนี่ยจะสวยมากเลย
ถ้าพี่ปอนแค่กดแตร กดแตรแล้วจบจะให้ เข้าไปไม่ให้เข้าไปก็ อืมใช่
แต่ว่าพี่ปอนไปกดกระจกเพิ่มแรง เสริมแรงกัน เข้าไปอีกไง พี่ เบิร์ต
เหมือนไปกระตุ้นเขาอะเนอะ มันก็นะผมว่าขิงก็ราคาก็แรงอะ
ผมมาผิดที่ผมไปด่าเขาก่อน คืออาจจะทำให้เขาหัวร้อน อ๋อ ยอมรับนะ โอเคโอ เค
พี่ปอนยอมรับแต่อีกมุมนึงและสิ่งที่ลุงทำ
อันนั้นไม่ถูกเลยอันนั้นผิดมาก
ทีนี้คุณปอนก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพธัญบุรีที่ปฐุมธานีนะคะ
ฝากให้ตำรวจตามหน่อยซิแล้วมีข้อมูลค่ะ
ว่าทางฝั่งนั้นน่ะเขาคนขับเป็นอดีต

คุณปอนยืนยันนะว่ายังไงผมก็ไม่ยอมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

เป็นยูทูบเบอร์มีคนติดตามโอ้ในเฟซบุ๊กนี่ก็เกือบแสน
คนตามตั้งล้านสองในเพจเฟซบุ๊ค

ทีนี้ค่ะล่าสุดตำรวจสพธัญบุรี
ก็ตรวจสอบป้ายทะเบียนรถคู่กรณีแล้วนะ
เดี๋ยวจะออกหมายเรียกฝั่งคุณลุงให้มาสอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาตามขั้นตอนต่อไปด้วยนะคะ